คนร้ายคนนี้ครับจริงมาจักรยานนะฮะ
แต่ว่าไปขอข้างบ้านบอกรถน้ำมันหมด
ขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันหน่อยได้ไหม

แต่อ้างเดินมาบอกว่าขอยืมมอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำมันหน่อยได้ไหม
บ้านนี้เขาให้เขาสงสารฮะ
ตามท้องเรื่องครับ ตามท้องเรื่องเลย
ไปกับมอเตอร์ไซค์เลยทิ้งจักรยานเอาไว้
เนี่ยพี่เหตุผลที่ปุ้ยไม่กล้าใจดีเนี่ย
เออนี่แหละมันทำให้คนดีต้อแต

นางฟองแก้วนามสกุลนางวรัฐนะฮะ
โพสต์เฟซบุ๊กตามหารถจักรยานยนต์ของเธอ

เบาะแสโดยเธอเล่าบอกว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ที่ผ่านมานะเธอจอดรถไว้ที่จุดบริการประชาชน
มูลนิธิพงไลท์สิบหกบ้านศรีเทพน้อยตะบน
ศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะมี
ผู้ชายรูปร่างสูงนะฮะผอมนะครับมีอายุแล้วล่ะแต่ง
กายคล้ายทหารออกอุบายว่ารถน้ำมันหมด ขอยืม
รถจักรยายนไปซื้อน้ำมันหน่อยได้ไหมอะหลาน
สาวสงสารครับตอนแรกก็นะฮะบอกอ่าเดี๋ยวไปซื้อ
ให้แต่ว่าแม่บังเอิญคนนะมันดวงมันจะไม่
ดีนะลูกร้องลูกร้องก็เลยให้ยืมก็ให้ยืมผ่าน
ไปหลายชั่วโมงยังไม่กลับมาครับปั๊มมันก็
อยู่ไม่ไกลทำไมไปนานจังแล้วติดต่อก็ไม่
ได้ในที่สุดเหลือแค่รถจักรยานสีแดงนะฮะ
กับขวดน้ำถูกทิ้งเอาไว้ใกล้ๆจุดบรินี่ครับนี่ฮะจักรยาน
สีแดงนี่แหละครับนะฮะทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้านาง
ฟองแก้วบอกว่าโอ้โหไอ้เวฟสีดำคันนั้นน่ะนะซื้อก็
ซื้อมือสองจะเอามาใช้ทำมาหากินผ่อนยังไม่
ได้ปีเลยแล้วผ่อนเนี่ยยี่สิบงวดงวดละสองพันหนึ่งนะครับ
แต่ตอนนี้เขาเรียกอะไรนะผ่อนกุญแจ ก็ต้องผ่อน
กุญแจไปนะครับก็เลยขอร้องคนร้ายเถอะ
วิงวอนเถอะเอามาคืนนะจะคืนวิธีไหนก็ได้
เอามาแอบจอดทิ้งไว้ก็ได้ที่เดิมนะ

ถ้าไม่ตั้งใจลุง